จากธนาคารกรุงเทพ

ใช้มือหนักไปหน่อย ซีซันนิ่งนี่
เขาจะป่วยเป็นซีซันนิ่ง เออเนี่ยสิ

โอ้โหพี่แบบเข้มข้นมากอันนี้เข้มข้นเข้มข้นเข้ม

ขยับไม่ได้ นิ้วล็อกเสร็จแขนก็จะล็อกด้วย ใช่มันมัน

อ็นอักเสบมันจะล็อกตั้งแต่

บ้า เอากลับ
พี่ดูแต่ละคนสิโอ้ ฮะเอามา
คุณรถเมย์ครับ รถเมย์เปิด

ไมค์หน่อยครับ โอเค เปิดอยู่แล้วนะ

ชมนะ ได้ไหมเสียงมาไหม ไม่มา

เอาถือว่าคุณผู้ชมคุณ

อ๋อจะปรึกษาก็แล้ว อยู่บ้านใช่ไหมก็เดินมาได้เลยสวย เขาอยากโชว์ตัวมากวันนี้แองจี้ดูซิดูเดี๋ยวนี้เขาทำ ยาว คุณแม่บอกให้เหมือน เหมือนอยู่บ้านไงหนูก็เดินเข้ามา ได้เลย คุณ คุณนี่มันหนักขึ้นทุกวันเลยนะ พรุ่งนี้จะมา เอาพี่เมย์ค่ะพี่ค่อยๆเปลี่ยนก็ได้ค่ะสวยค่ะ นะคะ สวยค่ะ
เป็นเรื่องของรถทัวร์นะฮะเป็นทัวร์ท่องเที่ยวนะ
ช่วย save เอาไว้ สามสิบสาม ชีวิตก็เลย รอดนะครับเรื่อง นี้ไปเกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต นะฮะทางร้อยตำรวจเอกสุริยงนะครับซึ่งเป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สภ.อืมโอ้โหตายฮะ กะรนนะที่ภูเก็ตเนี่ย
ได้มีการรับแจ้งนะฮะว่าเกิดอุบัติเหตุ
รถบัสนะฮะรับส่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย
เบรกขัดข้องนะครับแล้วก็พุ่งลงเขากระตะ
นะฮะหลังจากนั้นนะครับรถคันนี้เนี่ย
ก็ไปชนเอารถกระบะที่จอดอยู่ได้รับความเสียหาย
ก็เลยไปดูนะฮะพร้อมกับทางหน่วยกู้ชีพ
เทศบาลตำบลกรณรุดไปที่เกิดเหตุเลยทันทีนะครับ
ซึ่งที่เกิดเหตุนะครับก็อยู่ตรงข้ามสถานีไฟฟ้าย่อยกะรนนะครับ
ก็ไปพบรถคันนี้แหละคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ

เป็นรถบัสสีขาวนะฮะทะเบียน สามสิบ หก
สี่ภูเก็ตสภาพ หัวนี่นะฮะพุ่งปักอยู่ในกอกล้วยนะฮะ
แล้วก็เนินดินนะครับโดยท้ายเนี่ยยกสูงลอยขึ้นเห็นไหมฮะ
ห่างออกไปในป่าลึกราวห้าเมตรนะครับ
ไปพบกับรถกระบะอีกคันนึงสีบรอน
ทะเบียนนะครับบใบไม้สองตัวนะฮะบบเก้า

พุ่งชนติดต้นไม้ได้รับความเสียหายนะครับ
ตรวจสอบบนรถบัสพบนักท่องเที่ยวชาวจีน
หญิงชายเต็มคันรถ ขอโทษนะฮะ
แต่ว่าหลังจากตรวจสอบแล้วไม่พบกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ก็เลยรีบช่วยเหลือลงจากรถแล้วก็นำส่งที่พักต่อไปนะครับ
จากการสอบถามคนขับรถบัสนะฮะก็บอกว่าเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ก่อนก่อนเกิดเหตุได้ขับรถบัสคันดังกล่าวนะครับ
เพื่อที่จะไปส่งนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะ
ซึ่งเป็นหญิงชายจำนวน สามสิบสาม คนจาก ห้า แยกฉลองนะครับ

ก็ไปส่งที่โรงแรมในพื้นที่หาดกะตะ
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลงเขา
รู้สึกว่าเบรกเนี่ยทำงานผิดปกติไม่สามารถเบรกได้นะครับ
แล้วก็ตัวเองก็พยายามที่แบบจะเลี้ยงชะลอความเร็วไว้นะฮะ
หลังจากนั้นตัวเองก็ตัดสินใจหักรถเข้าด้านขวา
ก่อนที่รถจะเบียดแล้วก็ลากตกไปในระยะทางประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
บัสก็เลยพุ่งเฉียวเสาไฟฟ้าแล้วก็ไปชนรถกระบะที่จอดอยู่
ตกลงไปในเหวลึกนะครับ ก็เนี่ยแหละฮะแต่ว่ากอกล้วยก็ช่วยเอาไว้
แล้วผมก็ผ่านจุดเกิดเหตุจุดนี้ แล้วรถเธอเป็นยังไงไหม
ผมนั่งอยู่ในรถตู้แล้วคุณรู้ไหมรถตู้บอกผมว่าไง
บอกว่าพี่จุดนี้นะรถชนบ่อยมากเลยลงเขามาเนี่ยแล้ว

โดยเฉพาะรถบัสที่เบรกแตก
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาบอกว่าเป็นบริษัททัวร์จีนเนี่ย
ชอบไปซื้อรถเก่ามาแล้วก็เอามาทำ

ก็บอกอย่างนี้แล้วพอทัวร์จีนมาปุ๊บ
ก็เอารถบัสพูดอย่างนี้มาใช้

อาทิตย์เดียวเนี่ยเกิดเหตุนี้เลยแล้วเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วย

เพราะส่วนใหญ่คือรถบัสเก่ามันมาจากอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่แต่อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงเอกรินนิราชอันนี้ไม่ใช่นะผมไม่รู้นะฮะ
แต่หมายถึงว่าวันนั้นที่ผมฟังเนี่ยเดี๋ยวทางนี้จะมาฟ้องเอา
หมายถึงดังนั้นคนที่ขับรถตู้เขาเล่าให้ฟัง

เป็นประมาณอย่างนี้ว่ามักจะมีแบบเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
ก็จะเป็นรถที่รับนักท่องเที่ยวชาวจีน

เพราะว่าบริษัททัวร์พวกนี้เป็นบริษัทของจีน
คนจีนทำทัวร์ให้รองรับคนจีนด้วยกันนั่นแหละ
ใช่แล้วก็ปรากฏว่าเอารถทัวร์ที่เรียกว่ารถเก่ามาบิ้วใหม่
เออแล้วมันก็ไม่ได้มาตรฐาน เกิดเหตุ
แต่เอาเนี้ยเธอต้องรับผิดชอบต่อสังคมตั้งแต่เธอเอาร่างทรงปั๊บปั๊บบ่สี่จุดทุกวันมีแต่เรื่องร่างทรงร่างทรง ยังไม่จบอีกเหรอ
ร่างทรงฉันจะต้องมานั่งอ่านข่าวร่างทรงชีวิตแกว่างมากเหรอเอาร่างทรงมาออกเนี่ย
แต่ล่าสุดอันนี้จะต้องร่วมพิสูจน์กันเอาเอง
ว่าร่างทรงจริงหรือไม่จริง พี่ต้องช่วยเขาโดนเรียกนะเนี่ย เออนี่แบบ จบไปแล้วจบไปแล้ว ลาออกจากวงการไหมเธอเอาไหม แทบจะสำลักน้ำ ขออยู่ก่อนลูกยังเล็ก ฉันนึกว่าจะลาออกจากวงการเหมือน
ไม่ได้สิไม่ได้สิอยู่ก่อนสิ อยู่ก่อนสิ โอเคยังอยู่นะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
กำลังบวงสวงพระนารายณ์ นี่ ลอยไหม เหาะไหม
เขาเนี่ยไม่เหาะไม่เหาะเขาก็ลำมันมีที่มาที่ไปพี่

เขาก็โอเคคุณครูมาบวงสวงกัน
เพราะว่ามีการสร้างพระนารายประจำโรงเรียนอะไรอย่างนี้
นักเรียนคนดังกล่าวอยู่ดีก็ร้องกรี๊ด นั่นไง อุ้ย
แล้วก็ลุกขึ้นเดินไปยังฐานองค์พระนาราย
จากนั้นก็ชี้ยังองค์พระนารายก่อนจะตะโกนด้วยสำเนียงใต้ว่า
ทำไมไม่ทำให้ดีบนหัวเห็นไหมเห็นไหมทำให้ดี ทำให้ มันดีเห็นไหมบนหัวเอา เอาเอาเอาเอา
บน หัว ฟังเสียงฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย เอานี่ร่างทรงตัวปุ้ยไก่เหรอครับเนี่ย อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกับคุณครู ชี้ไปที่หัว
บนหัวเห็นไหมทำให้มันดีเห็นไหมห้ามบนหัว
นี่ลำใหญ่นะแต่เมื่อกี้มีเพื่อนเดินเข้ามาเห็นไหมตัวอ้วน

แต่นางลำสวยนะเห็นไหมล่ะ นางลำสวยเห็นไหมล่ะ

ลำไยหายทองคำ อีบ้า

จากนั้นนะฮะก็ย้ำให้ทำให้ดี
จนผอพูดว่าหล่อร่างไม่หล่อ

ไปก่อนอะไรแบบนี้ คือเขาบอกได้เพราะ

แล้วก็แค่เพียงผอรับปากว่าจะแก้
จะแก้หัวหญิงคนนั้นก็คล้ายกับหมดสติ

ทางด้านชาวเน็ตที่ได้รับชมคลิปนี้
ก็มีการวิภาควิจารณ์เป็นหลากหลายในแง่มุมนะฮะ

ไปละไปละ ถอยละ ถอยละ คล้ายกับครูมโนรา

ร่างทรงเนี่ยเวลาเวลาที่แบบว่าองค์ออกเขาเรียกถอยถอย ก็ใช่ไง
จะบอกไม่สวยข้างบนทำให้ดี

ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วแต่ใครจะเชื่อหรือเปล่า
แต่ก็จะมีแบบสองมุมมองนะมุมมองหนึ่ง
เขาก็จะบอกว่าเป็นเหมือนกับอุปทานหมู่
หรือเป็นดูคลิปเยอะไป

หนูเป็นน้องเขาก็แบบว่าไหนจะโดนเพื่อนล้อไหนจะโดนครู

ถ้าสมมุติว่าถ่ายคลิปตัวเองคนเดียวแล้วออกมา
อันนั้นอาจจะเข้าใจได้ว่าเป็นการแสดงหรือเปล่านะคะ

เขาจะเอารถเก่ามาทำใหม่แล้วก็เป็นเครื่องเก่าอะไรอย่างนี้
ค่ะลองมาอยู่กับมันสักวันสองวันสิคะ
อย่าไปเชื่อหนังหน้าอย่างมันค่ะ

ไม่งั้นพี่หนุ่มต้องอยู่ฝั่งกับพี่มดดำนะ

โถ อีอสรพิษ

ต้นโพเงินโพทองค่ะงอกจากดินใต้โบสถ์สี่ปี
สีใบไม่เปลี่ยนเลยนะคะอันนี้โอ้มันเรื่องมันเกิดที่วัดหนึ่งที่อ่างทองค่ะ
งอกมาสี่ปียังมีสีใบแบบเดิมทุกอย่าง
เพิ่มเติมคือสวยงามขึ้นอีกต่างหากนะคะ
เจ้าอาวาสก็เผยที่มาบอกว่ามาจากดินจอมปลวกแดงใต้โบสถ์
ชาวบ้านก็ศรัทธาแห่มหาโชคลาภไงคะวันนี้วันที่สิบสามไงคะพี่ค่ะ
ต้นข้าวขาวทำไมต้นมันเป็นกรรมพันธุ์ใหม่เหรอคุณ
นี่พี่ แต่ว่าไปดูนะก็คือต้นโพเงินโพทองเนี่ยแตกกอ
มีใบสีเงินสีทองอยู่ที่บริเวณโคนต้นโพใหญ่
หน้าโบสถวัดศรีบัวทองตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหา
จังหวัดอ่างทองโหทั้งชื่อตำบลชื่ออำเภอโอ้แน่ทุกอย่างเลย
มีลำต้นสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร โดยมีใบสีเงินสีทองแบบนี้มานานกว่า สี่ ปีนะคะ
หลวงพ่อบุญมีวัยเจ็ดสิบห้าปีเจ้าอาวาสวัดศรีบัวทอง
ก็บอกว่าต้นโพเงินโพทองเนี่ยเมื่อสี่ปีก่อนตอนสร้างโบสถ์
ตนเกิดอาภาษณ์เดินไม่ได้รักษาก็ไม่หาย
มีหมอดูทักว่าทางวัดได้สร้างบททัพที่จอมปลวกแดง
หากนำดินจอมปลวกแดงที่อยู่ใต้โบสถ์ที่กำลังก่อสร้างออกไป
อาการอาภาษณ์จากการเดินไม่ได้ก็จะหายไปเอง
ปรากฏว่า ก็เลยนำดินจอมปลวกแดงที่บริเวณใต้โบสถ์
ออกมากองไว้ใต้ต้นโพขนาดใหญ่อายุกว่าหนึ่งร้อยปี
พร้อมตั้งสารเพื่อเป็นการขอขมาลาโทษนะอันนั้นสี่ปีที่แล้ว
ต่อมาก็หายจากอาการอาภาษณ์กลับมาเดินได้คล่องปกติเลย
ส่วนที่บริเวณกองดินจอมปลวกแดงโคนต้นโพใหญ่
ก็เกิดการแตกหน่อใหม่ขึ้นมาเป็นแบบนี้
มีใบโพขึ้นมาสีขาวนวลและชมพูดูสวยงาม

ซึ่งชาวบ้านที่พบเห็นต่างเชื่อว่าเป็นสิริมงคลค่ะ

นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้บูชา

ส่วนใบโพสีขาวและใบโพสีชมพู

เสร็จหนูเคยเห็นสีชมพูมีอยู่วัดนึงที่จังหวัดหนึ่งมี
แต่อันนี้จากสีชมพูมันกลายเป็นสีเงินและสีทองอีก

ไม่แต่อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะที่แบบเป็นสีขาว
เป็นขาวแล้วก็กลายเป็นเงินกับเป็นทอง

ไลน์คน อ๋อเหรอมันเกี่ยวกันกับต้นโพ

ทำถูกแล้วเราสนใจผู้ชมตลอด

เดี๋ยวก่อนนี่แว้งหนึ่งแว้งสองเดี๋ยวก่อน

ตอนนี้ทุกทางเลยอะเออนะ

อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

เขาก็ต้องจุดทูบบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล
เขาว่ากันอย่างนั้น นะฮะ ช่วงหน้า
อะไรเนี่ย มีมือถือสุดเลิศมาแจกฟรีๆคุณผู้ ชมค่ะห้าม เปลี่ยนห้ามไป ไหน เด็ดขาดเสี่ยวหมี่อุ้ย กล่อง สีสวยจัง เลย แจก แจกคุณผู้ชม เตรียม เฮ้ยจริง เหรอ เสี่ยวหมี่ ใช่ไหม นี่เสี่ยวหมี่แจก เลย อะจับเลย เนี่ยตัวนี้แจกแจกคนดูนะช่วงหน้านะแจกกัน ฟรีๆ ห้ามเปลี่ยนนี่ วันนี้แจกเลยเหรอแองจี้ แจกคนดู

คุณหนุ่มคุณเคยไปดูของเก่าที่พ่อคุณทิ้งไว้ให้
พี่หนุ่มเป็นคนชอบของเก่าไม่ใช่เหรอ?

งานนารายลำลึกที่โรงเรียนย่าอำเภอ

ง่ายเขาบอกของเก่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้หรอกว่า

คนจีนคนหนึ่งเขาจะมาเดินจตุจักรทุกอาทิตย์

ไปประมูลได้ร้อยกว่าล้านที่ฮ่องกง
ซื้อใบละห้าร้อยบาทหกร้อยบาทที่อย่างนี้

เขาบอกมาเดินตลาดอยู่จตุจักรพี่หนุ่ม
แล้วก็ไปดูของพวกนี้แล้วเอาไปขายจากซื้อจากท้ายรถ
สองสามร้อยไปขายได้เป็นหมื่นสองหมื่นเต็ม
ตอนนี้แต่เราดูกันไม่เป็นไงใช่ไหม
มีพวกอาจารย์โบราณคดีเต็มเลยเต็มเลยไหม
ตอนนี้บอกสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน
เขามีสถาบันการประมูลซัดเทบิสจัดการประมูลขายแจกันใบนี้
โดยกำหนดราคาตั้งไว้นะกำหนดราคาเดี๋ยวนะห้าถึงเจ็ดแสนยูโร

ถูกต้องนะฮะ๕แสนถึงเจ็ดแสนยูโร
แต่กลับประมูลขายออกไปในราคาถึง สิบหกจุดสอง ล้านยูโร

คือแจกันอันนี้กลายเป็นหกร้อยสิบล้านบาท

สินค้าชิ้นเดียวที่มีการประมูลออกในราคาสูงที่สุดในฝรั่งเศส

มันเป็นมรดกตกทอดจากครอบครัวหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสพี่หนุ่ม
โดยพวกเขาเนี่ยเพิ่งมาค้นพบมันในห้องใต้หลังคาว่ะ

อ๋อพี่อยากรู้ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ สคริปต์ต่อไป

คือเรื่องของเรื่องโดยพวกเขาเนี่ย
เพิ่งไปพบมันที่ห้องใต้หลังคา

โดยนายโอริเวเยโอริเว

เชียของซัทเทบิสนะฮะเผยว่า
ผู้ขายแจกันเนี่ยใบนี้ขึ้นรถไฟนั่งรถไฟนะแล้วก็ต่อด้วยรถไฟใต้ดิน
เดินเท้ามายังสำนักงานขายของซัตเทอร์บี้เนี่ยนะฮะแล้วก็เข้ามาห้องทำงานของผม
พร้อมกับแจกันในกล่องใส่กล่องอะไรมาคุณรู้ไหม กล่อง รองเท้า กล่องอะไรคะกล่องกระดาษอุ้ย
กล่องรองเท้าใบหนึ่งนะฮะโดยมีกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ย
ห่อไว้เพื่อไม่ให้มันแตก โดยเจ้าของกิจการบอกว่าพวกเธออะ
ไม่ชอบแจกันใบนี้เลยอะ ไม่เห็นจะชอบแจกันใบนี้เลย นะ อืม
แต่ญาติผู้ใหญ่ของเธอก็ไม่ชอบคือทั้งครอบครัวไม่มีใครชอบจากการใบนี้เลย
แล้วก็ขายเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
คือแจกันเนี่ยคุณดูดีนะมันเป็นรูปทรงหลอดไฟ
ใบนี้มีความสูงจริงประมาณสามสิบเซนติเมตร
แต้มด้วยสีเขียวฟ้าเหลืองแล้วก็มีม่วงนะฮะ
พันนาถึงกวางเป็นรูปกวางเป็นรูปนกเป็นรูปสัตว์ป่าในป่า
โดยมีการฝังทองรอบคอแจกันนะฮะ
มีตาสัญลักษณ์ของจักรพรรดิเฉียนหลง แห่งราชวงศ์ชิง

ปรากฏว่าแจกันอันนี้เป็นของจักรพรรดิเฉียนหลงแห่งราชวงศ์ชิง

ปกครองประเทศจีนตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ถึง
โดยโฆษกหญิงของซัชบี้เนี่ยเขาบอกว่าพวกเธอรู้อยู่แล้ว
ว่าเจกันใบนี้มีมูลค่าแต่ไม่คิดว่าจะมากขนาดนี้
เครื่องเคลือบสมัยราชวงศ์ฉิงอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ถูกออกมาประมูลในราคาขนาดนี้
ขณะที่การประมูลต้องใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหมยี่สิบนาที
ซึ่งถือว่าการประมูล ยี่สิบ นาทีเนี่ยนานมาก
นานกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้เพราะผู้มีผู้ที่จะซื้อเนี่ยหลาย
ทุกคนสู้สู้สู้สู้สู้สู้จนในที่สุด คนที่ซื้อไป
ไม่ใช่เป็นคนในแถบยุโรปไม่ใช่อเมริกาเป็นคนเอเชีย
เอเชียไปซื้อกลับมาแต่ก็ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นใครก็
ในสุดแจกันราชวนฉิงเนี่ยก็กลับมาอยู่ในมือของชาวเอเชีย

คุณปู่ได้มาแล้วก็ไม่บอกหลานแล้วก็วางไว้ตรงนั้นน่ะ

ไม่แต่ตลกตรงที่คนที่บ้านทุกคนไม่ชอบ ไม่ชอบ

เฉียนหลงก็อยู่ใกล้กับทูสีไทเฮา
คังซีเป็นคังซีก่อนแล้วก็จะมาหย่งเจิ้น

เฉียนหลง เฉียนหลงเป็นลูกของของหยงเจิ้น

พี่หนุ่มเก่งนะคุณแม่ไม่ใช่ว่าปล่อยเวลาว่างไปวัน

ฟุตบอลเขาก็รู้การเมืองก็รู้
เรื่องอื่นชาวบ้าน ไม่แต่เมื่อกี้พอคนส่งเข้ามา
ผมเริ่ม กลับไปดูอีกทีนึงว่ามันเกิดอะไรใช่ไหมที่โรงเรียนนั้น

เนี่ยคือผมเพิ่งเห็นนะว่าเขา
เมื่อกี้ที่เขารำเห็นไหมที่เขารำเขารำท่าเหมือนโนรา

แล้วมือจะแบบมือจะมีความหักอย่างนี้เวลาเรา

โรงเรียนอะไรนะคะเมื่อกี้ส่งอีกทีไหมโรงเรียนชื่อ

แต่อันนี้เขาเป็นการเป็นการไม่ใช่เป็นทุกปีนะ
แต่อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะเปิดตัววงสวง วงสวง
พระนารายที่สร้างขึ้นมา
แต่ไม่รู้ว่าใช่โรงเรียนเดียวกันไหมกับที่เมื่อกี้
จะไม่ใช่โรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่า

เออนะก็ว่ากันไป

คือเรื่องนี้เป็นเรื่องดีนะฮะที่ถูกแชร์ออกมานะครับ
เป็นเรื่องของครูท่านหนึ่งชื่อว่าครูอ้อ
เรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็ถูกเปิดเผยจากเพจหนึ่งนะฮะ
ชื่อว่าโสดาโสดาใสเหรอ
ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะครูที่ไปช่วยเหลือกันขนอาหาร
ไปให้กับเด็กที่โรงเรียนบ้านห้วยหมูพิทยานะฮะ
อยู่ที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
โดยเจ้าของเฟซบุ๊คได้มีการระบุข้อความนะฮะ
เล่าเหตุการณ์เนี่ยนะครับบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้
เหล่าคุณครูทั้งหลายนะฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นมีครูอ้อ

เพื่อที่จะเดินข้ามลำคั่วอีกยี่สิบกว่าจุด
ปรากฏว่าไปเกิดเหตุน้ำขึ้น
แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็เลยลุยน้ำกันไป

เนี่ยนะฮะสบ้าหัวเข่าเนี่ยหลุด

ก็เลยพยายามหาทางที่จะกลับไปที่เดิม
หรือจะมุ่งหน้าไปไปข้างหน้าต่อดี
เพราะว่าเขาต้องเอาอาหารนี้ไปให้กับเด็ก

เขาก็เลยพยายามที่จะไปแต่ว่าด้วยความที่แบบครูอ้อแกก็เจ็บนะฮะ
ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องหาทางเอาตัวครูอ้อออกมา
ก็เลยพยายามทำเปรย์กันนะฮะแล้วก็พาครูออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ
พอหลังจากนั้นเองเนี่ยนะฮะความคืบหน้านะครับครูสาวหรือครูอ้อ
ผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวก็บอกว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว
โดยการมีระบุข้อความเอาไว้นะครับบอกว่านอกจากกำลังใจจากเด็กนักเรียนแล้วเนี่ย
พวกเราก็ได้รับกำลังใจจากพวกท่านทุกคน
ที่ทำให้ครูหลังเขาอย่างพวกเราเนี่ยมีแรงพลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
การเดินทางในครั้งนี้นะครับไม่ใช่เป็นการเดินทางลำบากในครั้งแรก
เพราะทุกปีก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครูนะฮะตลอดจนชาวบ้านเสมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
รถเนี่ยเข้าออกไม่ได้ไม่มีถนนให้ผ่าน
พอหลังจากน้ำลดก็จะเหลือไว้แต่ซากไม้แล้วก็หินก้อนใหญ่
เส้นทางที่เราเคยขับผ่านก็ต้องแก้ไขด้วยตนเอง
คือเรียกว่าไม่มีใครเข้าไปทำไม่มีใครเข้าไปช่วยเลย
แต่เธอก็ยังสู้นะฮะครูท่านนี้เนี่ยนะครับ
อาจจะมีหลายคำถามที่ถามครูมาว่าจะรีบไปทำไม
ครูก็ตอบคำถามตรงนะบอกว่า
ครูไม่ทราบถึงสถานการณ์น้ำเนื่องจากติดต่อใครไม่ได้
จนมาถึงครึ่งทางแล้วเจอสถานการณ์ให้เลือกคล้ายกับว่า
จะให้หยุดหรือจะไปต่อดี นะครับ
ประชุมตรงริมห้วยเลยทุกคนก็ตอบว่าไปต่อ
เพราะอาหารเด็กอยู่กับเรา
ความคิดครูตอนนั้นคือน้ำป่าหากฝนหยุดก็แห้งเร็ว
หากเราติดอยู่ตรงนั้นนอกจากครูไม่มีที่พักไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยน
ในขณะที่เนื้อตัวปีกบอลเด็กเองก็ต้องรออาหารจากครู
อาหารก็จะเน่าเด็กก็ไม่ได้กินอีก
แล้วก็เดินทางกับหลายคนนะฮะทั้งชาวบ้านเองก็คงไม่เป็นไร
ช่วยกันแบกหามกันแปดกิโลเมตรก็ถึงแล้ว

เขาตั้งใจจะไปอยู่แล้วแล้วพอดีไปแล้วประจวบเหมาะกับเจอเหตุการณ์น้ำพอดีด้วยก็
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูอ้อแล้วก็เพื่อน อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
แล้วก็อยากจะวิงวอนสำหรับหน่วยที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยว

เพราะว่าพวกเขาก็เป็นชาวบ้านนะถึงแม้จะเป็นครูนะครับ

เพราะฉะนั้นใครที่พอจะมีอำนาจหรือใครที่พอจะช่วยเหลือได้
ก็คุณต้องช่วยสักนิดนึงนะครับ อะมา อีกหนึ่งอัน โรงเรียน คุณพินวิทยาไหม เมื่อกี้เขาส่งมาแล้วนะ มีคนแสดงความคิดเห็นเยอะเลย เขาว่าไง
เชื่อบ้างก็โอเคแต่อย่าเชื่อมากเกินไป
มันก็อาจจะกระทบ แต่อันนี้ต้องเชื่อเลยค่ะ อะไร อีบ้า แล้วนะคะต้องเชื่อเลยค่ะสำหรับคนนะคะที่มี
ถือและชอบการเซลฟี่เป็นชีวิตจิตใจ ต้องใช้ตัวนี้เลยค่ะพี่รถเมย์ นี่เลย อันนี้ของใหม่ค่ะที่แองจี้เอา
ดี๋ยวเราจะแจกเลยนะ เสี่ยวหมี่ เนี่ยนะฮะ ใช่ หมวดเซลฟี่ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว เซลฟี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพ นะคะอะเอา สวยอูตาย แล้วพี่กิ๊กคุณแม่ทำไมทำท่าเหมือนพี่เอเลยอะคุณดูอะ อุ้ย ตายมาปรับ หน้าหน้า งามเฮ้ยสวยนาง สวย
นี่เมื่อเช้าเห็นพี่เอในคลิปเปล่าลงไปกิ้งอะไรอยู่กับพื้น
คืออะไรที่เป็นทรงเป็นสิวเดี๋ยวคุณแม่เขาจัดการให้หมดหน้าใสบริ้งเลยค่ะ
รู้ไหมว่าเซลฟี่กันแล้วเนี่ยเขาจะได้ภาพสวยทันใจแบบไม่ต้องรอ
จะช่วยปรับให้สีผิวสวย
ที่สำคัญลอยด่างลอยหนวดลอยจุดบนใบหน้าของคุณ
รอยจุดด่างดำเนี่ยก็จะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยสวยแต่ยังดูเป็นธรรมชาติคุณ

คุณแม่ ถูกต้องค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะดูของจริงนะคะ
และเทลวิสทั่วประเทศเลยค่ะ ฟังดีค่ะ ตั้งใจฟังเลยค่ะพี่หนุ่มเลยค่ะ

เครื่องนี้ไม่ได้มาอวดอย่างเดียว
แต่เอามาแจกด้วยนะครับวันนี้แจกเลยนะฮะ

พร้อมกับทั้งแฮชแท็กมานะครับ
เพื่อติดต่อกลับนะครับ
นี่นะฮะผู้แสดงความคิดเห็นนะครับ
ได้โดนใจหนึ่งท่านรับไปเลย

มูลค่า ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจำนวน หนึ่ง เครื่องนะครับ
ส่งความคิดเห็นมาได้ตั้งแต่ตอนนี้
จนจบรายการของเรานะครับ
จบรายการวันนี้ก็ประมาณทุ่มสิบนาทีค่ะ

ซื้อให้ยายหวนดีกว่ายายหวนจะขอมือถือใหม่อยู่รุด

มันแสดงเยอะไป มัน แสดงเยอะไป คุณผู้ ชมตอบ

โดนใจเราก็แจกไปเลย

นี่ไงแสดงความคิดเห็นเข้ามาคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าโดนใจหนึ่งท่านก็รับไปเลยนะคะ
ค่า ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท

พี่หนุ่มหล่อมากเลย ที่โดนใจคุณมากที่สุดนะครับ

อ๋อใช่วันนี้ไงเขาลำลึก อ๋อลำลึก

ไม่กล้าพูดคำว่าผัวออกรายการจริงเหรอ?

ทำไมดูแบบแย่มากเลยลุคชีพมากอะ

จริงเหรอมี ใช่พี่แอฟไม่กล้าพูดวันนั้นเห็นคลิป
แล้วอะ นะคะเด็กหน้าค่ะ

ก่อนที่เราจะไปเล่าข่าวขออนุญาตบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
สำหรับคนที่จะร่วมสนุกกับเรานะคะ

อะไรของ เอ ไอ เอส เสี่ยวหมี่ Redmi เอส สอง

มาเดี๋ยวเราเลือกค่ะคนที่โดนใจที่สุดเราจะให้ไปนะจ๊ะ
เรื่องของคุณเวียก็กับคุณเบลล่าบ้างคู่นี้นี่เขาหวาน
สื่อกันตลอดนะคะเรียกว่างานรุมแน่นทั้งคู่เลยทีเดียวสำ
เบลล่าให้สัมภาษณ์ว่าไม่กล้าตบพี่เวียหรอก
ถ้ามีนอกลู่นอกทางนักข่าวถามแบบนี้
คุณเวียก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าไม่หรอกครับ

เป็นการล้อเล่นกันเฉยไม่ได้ดูเปิดโอกาสครับ
คือผมว่าอย่างนี้ดูเหมือนเปิดโอกาสหรือเปล่า

ที่จริงเขาคบกันมาตั้งแต่ก่อนเขาดังแล้วนะ
ครับ เขาตั้งแต่ก่อนดัง

แอปทักษะออนนี่คือมันเป็นในที่โซเชียลเนี่ย
เขาแบบว่าเอาไปแชร์กันเยอะเหลือเกิน ไปดูกัน ไปดูไปดูก่อนนะอะไป นี่นะ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องร้องเรียนนะคะจากสายด่วนค่ะ หนึ่งหก
บอกว่าสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้า นะคะ สุดทนแจ้งจับสาวปริศนาค่ะ
โทรป่วนกว่าพันสาย เพื่อจะบอกว่า อยากได้สามี อุ้ยตาย

อ่านดีๆ อ่านดี ๆใช่ไหม ไม่น่าเชื่อถือ ไหนดูซิ ไม่ได้เขียน

เขาไม่เข้าใจคุณต้องเล่าให้ หนูหนูอ่านตามที่เขา
อ่านสิอ่านสิเขาเขียนว่าอะไร
นี่ไง
สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า สุดทน แจ้งจับสาวปริศนา
โทรป่วนกว่า หนึ่งพัน สายบอกอยากได้ผอพึ่ง

อยากได้ อยากได้ ใช่มันก็เหมือนกัน
อยากได้อะไรอ่านหนังสือดี
เดี๋ยวเดี๋ยว อาอาวงอาวง วงไว้คำอิน

อยากได้อะไร ขอกลับไปเล่นเป็นนักเรียนได้ไหม ไม่ได้แล้ว ไม่
มันมันเวลามันเล่ามันได้ได้อารมณ์
โอเค ได้เพราะว่าคุณเขาโทรไปเขาบอกว่า
หนูอยากได้อันนี้เลยเขาพูดคำนี้เลย

คนไปแกล้งให้นางพูดกระพริบตานางยังช้าเลยไม่เห็นเหรอ
สามี สงสารนาง
เขาบอกว่าก็อ่านตามข่าวไม่ได้พูดเองไม่ได้เลี่ยงค่ะ
ก็ไม่เคยมีโอกาสพูดมากกว่าแต่คนคงไม่คุ้น

เดี๋ยวลองดูอะไรก็เต็มที่อยู่แล้วก็ปรับตัวกันไป
ต้องปรับหลายอย่างนะเพราะว่าผสมภาษาอะไรนางมาเป็นพิธีกรมันก็ต้องเป็นอีกแบบนึง
คนก็เลยว่าส่วนเรื่องที่คุณสงการเขาพูดในรายการหนึ่งว่าเขาพยายามคุย
นะฮะไม่ให้ตีกันคือถ้าให้แอปเดานะคะ
ก็คือคนไปถามถึงคุณสงการว่าเขาพยายามคุยอยู่นะไม่ให้ตีกัน
คือถ้าให้แอปเดาก็คือเขาน่าจะพูดเล่น
นะให้บรรยากาศมันสุขสนานไปอย่างนั้นนั่นแหละ
แอปต้องยืนยัน ก่อนว่าเราไม่ได้ ตีกัน นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันอย่างที่บอก เฮ้ยปีใหม่น่า รักจังเลย
เขาก็บอกเขาไม่ได้ตีกันอยู่แล้วเพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยคุยกัน
วกกับพื้นฐานของคุณสงการเนี่ยเขาก็ไม่ได้จะต้องมานั่งตกลงกันอยู่แล้วว่า
จะเลี้ยงลูกแบบไหน คือก็แยกเขาจะมีวันเลี้ยงลูกเขาบ้างรู้สึกนะฮะ
แล้วก็ซึ่งก็ไม่ได้คุยกันทั้งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ติดต่อกันนะ
ผมขออนุญาตนิดนึงก่อนได้ไหมฮะเสียวหมี่นะฮะไม่ใช่เสียวหมีนะฮะ
เดี๋ยวเขาอาจจะพิมพ์ไม่เอกแล้วหรือเปล่าแต่ว่ามันแบบมันตก
คุณจะพิมพ์คำว่าเสี่ยวหมีไม่ได้นะฮะ เสี่ยวหมีไม่ได้
มันคือเสียวหมี่ต้องมีไม้เอกนะฮะเสียวหมี่นี่ไม่ได้นะ
ไม่เอกมันตกไปหรือเปล่าที่มันเต็มไหม
มันไม่ใช่นะ มันต้องเสียวหมี่ ถ้าอย่างนี้หมี่อย่างนี้ ถ้าหมี่อย่างนี้ถูก อันนี้เอามีมีถ้าเสียวหมี่
แต่เมื่อกี้เนี่ยมันเสียวหมี ไม่ได้
แล้วทำไมตาเธอไปเห็นอะไรอุบัติอุบาท มันบังเอิญตามันไปเตะเขาพอดีเลย
อะไรดีอย่างอื่นเธอไม่สารแหน่เห็นนะที่อย่างนี้จะสารแหน่
ห่วงเขากลัวเขาจะไม่ได้โทรศัพท์ โอเค
เอาเบรก ช่วงหน้าเห็นภาพของคุณหยาดทิพย์ไปลงเรือ ขนจมูกงอกโผล่มาแล้วนะ คุณต้องดึงออกบ้างเนี่ย สารแหน่รู้เรื่อง

แต่ละแหน่รู้เรื่องทุกคนหมดเอาเรื่องตัวเองให้มันรอดก่อนนะ
ขนจมูกข้าวขาวผมขอดึงหน่อยไหมเนี่ย
สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เปิด
จัดการสิ่งสกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

หยาดทิพย์ราชปานเราหลังไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเขาเท่าไหร่
แต่เมื่อก่อนเขาจะเป็นสาวฮอตคนหนึ่งที่แบบว่า
เล่นละครเยอะมากมีงานอีเวนต์
แต่ตอนนี้นางกลับมาอีกครั้งนึงทำให้ผู้หญิงทั้งหลายเนี่ย

จัดกองทัพดอกกุหลาบสีแดงเนี่ย
เต็มเรือยอดเลยคุณ
มอบไปกับสาวหยาดทิพย์ราชปาน
หลายคนแอบสงสัยว่าเฮ้ยนางจะแต่งงานหรือเปล่า

เรื่องภาพกุหลาบก็เป็นคนที่ตอนนี้เรากำลังศึกษากันอยู่ค่ะ
ตอนเขาก็ทำเซอร์ไพรส์ก็ตื่นเต้นนะคะ

แต่ณเวลานี้นางบอกนางมีความสุขดี
ยังไม่อยากเปิดว่าเขาเป็นใคร

แต่ยืนยันว่าไม่ใช่คนที่เราเคยเป็นข่าวด้วยกันนะ
เห็นเขียนข่าวก็ว่าเป็นคนนั้นคนนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวไว้วันหนึ่งก็น่าจะได้รู้กันเอง

อยู่อย่างนี้มันไม่ต้องวุ่นวายเยอะ

ไปแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเจอกับพี่กันได้นะคะ